คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของธรรมชาติกันบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสายธรรมชาติเนี่ยนะคะต้องชื่นชอบมากเลยเพราะว่าต้นไม้ใบย่าทุกวันนี้มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์
บางต้นก็ออกดอกมาแปลกๆมีลูกมาประหลาดๆเหมือนกันนะวันนี้เราก็เลยรวบรวมต้นไม้แปลกประหลาดเอาใจสายรักธรรมชาติมาให้ชมกันค่ะ
ตลอดข่าววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูต้นไม้ออกดอกออกผลแบบแปลกๆเหตุธรรมชาติเกิดมาเนี่ยไม่เคยพบเห็นอย่างนี้แน่นอน
รูปร่างหน้าตาจะแปลกประหลาดขนาดไหนเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
มาเริ่มกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีปักใต้บ้านเราที่เห็นถูๆไถๆยังกับสแคชแผ่นเนี่ย นี่มันลูกมะพร้าวนะครับแต่ขอบอกว่ามะพร้าวลูกนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
นี่มันอะไรกันล่ะครับเนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นต้นมะ
พร้าวเฮ้ยมะละกอไปเกิดอยู่ในลูกมะพร้าวได้อย่างไรเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือเอาไปปลูกยังไงมันถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นเนี่ยเจ้าต้นนี้จะออกลูกมาเป็นมะพร้าวหรือมะละกอกันแน่
แต่เชื่อเถอะครับว่าก่อนมันจะโตเนี่ยเจ้าต้นนี้เนี่ยคงโดนถูจนเงาวับแน่นอน
ไปต่อกันที่จังหวัดสตูลที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีอะไรแปลกๆแต่เฮ้ยมันแปลกตรงไหนล่ะครับเนี่ยสงสัยจะเป็นต้นไทรหลายร้อยปีที่มาให้โชคให้ลาภ
แต่มองเผินเนี่ยเหมือนเห็นลูกอะไรห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่

หมดจนคนที่ผ่านไปมาก็เข้าใจว่าต้นไสต้นนี้เนี่ยประหลาดออกลูกเป็นขนุนนี่แหละครับ

ขึ้นมาที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างครับ
แต่สิ่งที่แปลกนั่นก็คือต้นกล้วยที่เขาไหว้นี่แหละครับคุณ
ปลีมันไปออกอยู่ตรงกลางลำต้นนี่แหละครับแถมปลีกล้วยยังจุกอยู่ที่ปลายเครืออีก
ทำให้เป็นที่แปลกหูแปลกตากับคนแถวนั้นก็เลยเป็นที่มาให้พี่ๆเขามาไหว้ขอโชคขอลาบนี่เองล่ะครับ
ได้ตัวไหนมาบ้างบอกกันบ้างนะ
ย้ายไปกันที่โคราชบ้านเอ๋งกันบ้างครับมาดูกันที่ต้นตานที่ให้โชคให้ลาบ
ชาวบ้านเนี่ยเคยถูกรางวัลสามงวดติดกันมาแล้วนะ อีฉันเนี่ยอยากจะเอาแป้งไปสแคสเลยล่ะครับ
มันเกิดมามีสองยอด
ตาลต้นนี้เนี่ยมีอายุกว่าห้าสิบปี
มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความเชื่อ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยไม่พลาดที่จะมาขอโชคขอลาบกับต้นตาลสองยอดต้นนี้นี่แหละครับ
ต้นตาลสองยอดที่ว่าแปลกแล้วมามาดูทางนี้ต่อครับที่อ่างทอง
เขาขอท้าด้วยต้นตาลสามยอดยอดยอดยอดโอ้โห คุณพระ ช่างแหวกตาจริงๆ
ชาวบ้านเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยต้นตาลต้นนี้เนี่ยมีถึงเจ็ดยอดเชียวนะปฏิโท นานวันเข้า
ยอดทั้งสี่ก็เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลาเลยเหลือให้เราเห็นกันอยู่แค่สามยอดนี่แหละครับ
เห็นแบบนี้ตาลต้นนี้อายุร่วมหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีคนมาขอโชคขอลาภ
จากต้นตาลต้นนี้หลายชั่วอายุคนเลยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณผู้ชม
แต่ละต้นเนี่ยออกดอกออกผลแปลกหูแปลกตากันไปเลยทีเดียว

แต่ละต้นนี้มันน่าจริง

หน้าโรยแป้งแล้วก็ถูถูถูถูถูถู

เอาเป็นว่าดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม